สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
สภาพอากาศเริ่มต้นเดือนใหม่ต้อนรับเปิดเทอมแบบนี้
ฝนยังเยอะอยู่ค่ะคุณผู้ชมทำให้ในบางพื้นที่นะคะ
ต้องเฝ้าระวังภัยธรรมชาติตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
เนื่องจากหย่อมมรสุมนะคะมีกำลังแรงนะคะ
นอกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ
ลักษณะอากาศแบบนี้นะคะบวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น
จะทำให้ประเทศไทยของเราค่ะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วย
เน้นตกหนักค่ะในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ
ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะ
คุณผู้ชมไว้ใจไม่ได้ค่ะช่วงนี้
ส่วนที่สหรัฐอเมริกาค่ะยังคงต้องเผชิญกับไฟป่าอย่างรุนแรงนะคะ

นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมคือบ้านเรือนของประชาชน
ที่โดนไฟป่าลุกลามเข้ามาภายในนะคะ

ทำให้ไฟลุกลามเป็นบริเวณกว้างค่ะ
สหรัฐยังคงต้องเผชิญกับไฟป่าต่อไปค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ